คุณผู้ชมฮะนี่มีการเตือนกันระวังทิ่มระวังตำเดี๋ยวจะแตกนะ
คุณนะ เดี๋ยว อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่ารถบรรทุกเนี่ย อะไร คะ
เขาบรรทุกอะไรรู้ไหมคุณบรรทุกตะปู มาเต็มรถเลยนะ คุณ อืม โอ้ โฮ
บรรทุกตะปูก่อสร้างมาสามสิบสองตัน เอาสายรัดเนี่ยมันขาด ค่ะ
ทำให้ตะปูร่วงเต็มถนนเลยคุณโอ้โหกลัวมันจะทิ่มตำล้อยางของรถคันอื่น
แตกเป็นอุบัติเหตุขึ้นมานี่คนขับรถบรรทุกคุณ
เอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาคอยเก็บกวาดด้วยตัวเองเลยคุณ
เห็นแล้วก็หวาดเสียวนะกลัวจะตำเท้าเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่นะฮะนี่ฮะตะปูหล่นเกลือนเต็มถนนเลยฮะ
สายสามศูนย์สี่มุ่งหน้าสี่แยกสามทหารกบินบุรี
หน้าวิทยาลัยการอาชีพกบินบุรีนะครับ
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวิทยาลัยแล้วก็อาจารย์
นำป้ายสัญญาณมาตั้งไว้ก่อนเลยมาตั้งมาเตือนไว้ก่อน
ส่วนนี้คุณตะปูที่กวาดกวาดกวาดโกยออกมาเนี่ยนะฮะ
ออกจากพื้นผิวการจราจร
ตอนนั้นนะฮะทำให้ต้องมีการปิดเส้นทางการจราจรไปแบบเลนหนึ่งเลยนะฮะ
จะเหลือแค่ช่องทางเดียวที่สามารถไปได้นะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถหัวลากเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อนะฮะ
คือเขาบรรทุกตะปูก่อสร้างมา สามสิบสอง ตัน

คุณลองบวกลบคูณหารเป็นกิโลหรือหรือคุณอาริยาสามารถ ที่ จะนับเป็นตัวได้ไหม?ใช่นับ เป็นตัว

กี่ล้านตัวก็ไม่รู้นะตะปูก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะฮะ
ซึ่งจริงเขามีผ้าใบสีดำคลุมแล้วก็มีสายสเตรัสไว้

แต่ปรากฏว่าเจ้าของรถนะครับเขาบอกว่าสายรัดมันขาด
ทำให้กล่องนี่คุณ กล่องของตะปูเนี่ยมันถูกเทกระจาดลงมาที่ถนนแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ของวิทยาลัยการอาชีพกบินบุรีพี่ชัยวุฒิ
ที่เขามาช่วยในการกันพื้นที่มาการเก็บกวาดถนน
บอกว่าผมเข้าปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน วิทยาลัยพอดี
ออกมาเห็นอะไรมันหล่นเกลือนเต็มถนนไปหมด
รถที่ใช้เส้นทางก็ต้องขับหลบมาด้านซ้ายมาเลนซ้ายนะฮะ
ผมไปถามรถบรรทุกนะว่าเอ๊ะอะไรพี่อะไรที่หล่นอยู่ตรงนี้

ทีนี้ก็ต้องเกณฑ์คนนะเกณฑ์อาจารย์คุณ
อาจารย์ก็มาโบกรถนะฮะแล้วก็นำกรวยพร้อมสัญญาณไฟออกมาตั้งไว้นะครับ ค่ะ
ส่วนพวกผมเองก็ต้องเกณฑ์ตัวเองมาช่วยกวาดเขาเหมือนกัน

ทีนี้คนขับรถบรรทุกนะคุณ
เขาบอกว่าผมมาจากโรงเหล็ก ที่ สามศูนย์สี่ จะไปสกลนคร
พอมาถึงที่เกิดเหตุไอ้สายรัดกล่องตะปูที่บรรทุกมา สามสิบสอง ตันเนี่ย
มันขาดทำให้ตะปูร่วงเกลื่อนถนนเลย
คดีไม่มีรถของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในขณะนั้น
ได้รับอุบัติเหตุจากเหตุการณ์นี้
น้องระวังตะปูตำมือนะอาจารย์ทุกท่านฮะระวังฮะ

เคลียร์ไปก็จริงแต่เรากลัวว่ามันจะหลงเหลืออยู่ไหม

พอทำยางแตกนี่เป็นเรื่องเลยนะคะ ใช่นะฮะ